พลิกเกมน็อกคาเวที

หวดแข้งกับพลอยแดงไทเกอร์มวยไทย

ยอดกึกก้องกอเกษานนท์
สับศอกกับพญาเสือสิทธิ์ครูดอย

มหาศาลพบธีรธรรม ลุยแหลกกับบาบูต่อผิวหล่อพักดี
และดีเซลเล็กเพชรจินดา
กระแทกหมัดกับปานเพชรพาราดอนยิม

ฟัดกับเมืองชนเพชรเตาถ่าน
ศุกร์ที่ สาม กุมภาพันธ์นี้ สิบหกนาฬิกาไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง